ข่าวหนี้กยศ ที่รายงานไปเมื่อสักครู่ว่า
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นมหาวิทยาลัยที่
ลูกหนี้กยศไม่ติดค้างเลย
ในฐานะรุ่นพี่นักศึกษาเก่าก็ภูมิใจครับ
วันก่อนเจออดีตนายกรัฐมนตรีคุณชวนหลีกภัย
ท่านเป็น เป็นบอร์ดกิติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
ท่านก็บอกว่าเนี่ยได้ประชุมกับกรรมการสภา
บอกว่าทำยังไงที่จะให้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้ชื่อว่า
ไม่ติดหนี้กองทุนกยศเลย
เพราะว่าในฐานะที่อดีตนายกชวนท่านคิดเรื่องนี้ไว้
แล้วท่านไปเป็นบอร์ดกิติมศักดิ์อยู่ที่นั่น
เรื่องของหนี้สิน โดยเฉพาะหนี้นอกระบบ
ใครได้เห็นข่าวเมื่อวาน ที่พลเอกประวิตร ไปมอบโฉนดที่ดิน
เป็นโฉนดที่ผู้กู้ไปค้ำไว้กับนายทุน

ไม่มีทางจะได้คืนหรอกครับ

รัฐบาลลงไปแก้ไขปัญหา
ไปประนอมหนี้ไปจัดการ
ในที่สุดก็ได้รวบรวมเอาโฉนดที่ดินที่ว่านั้นน่ะ
แจกคืนให้กับคนที่เป็นลูกหนี้
นี่หัวข่าวหนังสือพิมพ์ที่เห็นอยู่ในจอ
ดูรายละเอียดเนี่ยคืนโฉนดให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
จากสัญญาที่ไม่เป็นธรรมเนี่ย
ทั้งหมด แปดพัน รายครับ
รวมนี่ทั่วประเทศนะครับ

รวม เจ็ดพัน โฉนด
อันนี้มูลค่าทั้งหมดเนี่ยตั้ง หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท
แปลว่าราคาที่ดินกันรวมแล้วเนี่ย
บางคนเนี่ยบอกกับนักข่าวว่า

ถูกยึดมานาน สามสิบ กว่าปีแล้ว
ชาตินี้ไม่คิดว่าจะได้คืน
เมื่อวานนี้หลายคนก็ร้องห่มร้องไห้

ขอบคุณที่มาจัดการชำระสะสาง

คนที่กู้เงินเข้ามาแล้ว

แล้วโฉนดถูกยึดไปไม่รู้ตั้งกี่ปีเนี่ย

ทรัพย์สินที่มีอยู่ก็คือที่ดินแค่นั้น
และสุดท้ายก็ถูกนายทุนเงินกู้ยึดไปซะอีก
ฉะนั้นพอรัฐบาลไปจัดการเรื่องนี้ให้

เมื่อความชื่นมื้นผ่านไปเป็นไทยแก่ตัว
หลังจากนี้จะยังไงต่อล่ะครับ
เพราะว่าคนจนคนมีรายได้น้อย
ยังไงก็ต้องวนเวียนอยู่กับการหาแหล่งทุน

เงินไม่มากหรอกแต่ไม่มี
หลักพันหลักหมื่นนี่ยังลำบากเลย
เมื่อไม่มีเงินไปทำทุน
ก็ไม่มีอาชีพไม่มีรายได้

เรื่องการหาแหล่งทุนแหล่งเงินกู้

ยังไงก็จำเป็นต้องมี
แล้วถ้าไม่แก้ปัญหาในระยะยาว
ก็ต้องวนกลับไปกู้เงิน

ปัญหาก็วนกลับไปที่เดิมอีก

ให้ผู้มีรายได้น้อยไปกู้
ไปจริงเข้าไม่ถึงหรอกครับ

เขียนโครงการมาเขียนไม่เป็น

ไม่ทำให้ธนาคารมองเห็นว่า

หนี้เสียมากเขาก็ถูกเล่นงาน
ฉะนั้นเรื่องการหาทางออก

เนี่ย มีทางออกที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์
ลองฟังพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ซึ่งเป็นหัวหอกในการปราบปรามบังคับใช้

ครับ พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานบอกนี่
นายกและรองนายกประวิตร
ได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บูรณาการ ร่วมกับกระทรวงการคลัง

สร้างแหล่งเงินกู้อย่างถาวร
ยั่งยืนในพื้นถิ่นในตำบลในหมู่บ้าน และในจังหวัด
แล้วก็บอกว่าการสร้างแหล่งเงินกู้เนี่ย
เพื่อที่จะให้ชาวบ้านมีแหล่งเงินทุนโดยไม่มีหลักประกัน
และเพื่อเป็นการตัดวงจรไม่ให้ชาวบ้านนำโฉนดที่ดิน
กลับไปสู่มือในทุนอีก

คนจนคนมีรายได้น้อยคนที่เดือดร้อน

อันนี้ก็ หลักการอธิบายได้ว่า
จะมีการส่งเสริมให้บริษัทเอกชน

แล้วก็ปล่อยเงินกู้ตามกฎเกณฑ์ที่กระทรวงการคลัง กำกับดูแล
ท่านลองดูชาร์ตของที่เอามาแสดงให้ดูสิครับ

ภายใต้การกำกับ ของกระทรวงการคลัง
หนี้เนี่ยจะปล่อยเงินกู้อย่างถูกกฎหมาย
แล้วลูกค้าจะเป็นคนในพื้นที่
อันนี้เป็นเงินกู้ในระบบ
ทีนี้หลักประกันต้องมีไหม
ให้มีหรือไม่มีหลักประกันได้
ตามความสามารถในการชำระหนี้ของผู้กู้
เงินกู้เป็นเงินกู้ประเภทไหน
เป็นเงินกู้อเนกประสงค์
กู้เพื่ออุปโภคบริโภคหรือฉุกเฉินจำเป็น
กู้ในระบบได้ง่ายกว่าเดิมโปร่งใสเป็นธรรม
มีการกำกับดูแลโดยกระทรวงการคลัง

ถ้าอย่างนี้ก็คิดดอกเบี้ยได้สูงกว่าการกู้ยืมเงินทั่วไป
คิดดอกเบี้ยและอื่นไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี

ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยโหด

เงินต้นเนี่ยจะลดดอกลงไปเรื่อย

เห็นว่าวงเงินได้ก็โอ้ยได้ไม่เกินห้าหมื่นนี่ก็เยอะนะ

มันจะมีสินเชื่อเพื่อประกอบอาชีพ

ใครจะทำเรื่องนี้ก็ไปยื่นคำขอ

ในทุนเงินกู้ใหม่เนี่ยจะไม่ใช่
ไม่ใช่นายทุนเงินกู้ดอกเบี้ยโหดแล้ว
แต่จะแปลงร่างมาเป็น

แล้วปล่อยในทุนปล่อยกู้

ไม่มีหลักประกันไม่มีหลักทรัพย์หลักประกันก็ได้

จะต้องทำให้ได้คือต้องมีระเบียบวินัย

ผ่อนเงินกู้ ให้เป็นไปตามกำหนด

แต่ถ้าทางโน้นเขาตั้งมา
แล้วกู้ไปกู้ไป
แล้วก็ไม่ส่งพอไม่ส่ง
หลายเดือนเข้าทบไปทบมาไม่มีปัญญา
ไม่มีปัญญาที่จะไปใช้อีกก็วนกลับมาที่เดิมอีก

คนชั้นกลางเดี๋ยวนี้ก็ไปซื้อมือถือ

โดยไม่คิดดอกเบี้ยอ้าวก็รูดการ์ดไว้
แล้วก็ผ่าน อ้าวพอไปซื้ออย่างอื่นอีก
ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ ร้านเฟอร์นิเจอร์ก็บอกว่า
ผ่อนไหมเอาถ้าผ่อน

พอถึงจะจุดจ่ายเงินเขาถามว่า
จะจ่ายหมดหรือจ่ายผ่อนคือ

ให้จ่ายเงินผ่อนเนี่ยไม่คิดดอกเบี้ยเนี่ย
ทำให้คนผ่อนคนที่จะใช้บริการรู้สึกเออดีนะ
ไม่ต้องใช้เงินเป็นก้อน
ค่อยทยอยไปไหวนะแต่อย่าลืมว่า
โน่นก็ผ่อนไอ้นี่ก็ผ่อนไอ้นั่นก็ผ่อนมาก่อนหน้านี้

ไม่พอ ไม่พอค่าใช้จ่าย
ก็ต้องกลายเป็นว่าค้างสองงวดสามงวดสี่งวด
แล้วก็ยุ่งอีกฉะนั้นบรรดาราชาเงินผ่อนทั้งหลายเนี่ย
ต้องคิดให้มากนะครับต้องมีวินัยทางการเงิน
ให้ผ่อนได้ง่ายให้กู้ได้ง่ายไม่มีหลักทรัพย์
แล้วผู้กู้ไม่มีระเบียบวินัยในการใช้เงิน
ค้างเขาอีกดอกทบต้นอีก
ค้างก็ไปเรื่อยเป็นดินพอกหางหมูอีก
สุดท้ายปัญหาก็วนมาที่เดิมใครก็แก้ให้ไม่ได้
ระเบียบวินัยในการใช้เงินจึงสำคัญ
วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับรัฐบาลที่ได้แก้เรื่องนี้
ให้คนจนถือว่า ทำบุญล่ะครับ
เพราะว่าคนจนเครียดนอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เอาโฉนดมาให้เขาได้นี่ผมว่างานนี้ได้ใจครับคุณดาวครับคุณมิ้นครับ
ค่ะพอได้โฉนดมาแล้วมันก็ดีใจมากขึ้นนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ดอกเบี้ยมันสูงแค่ใช้ดอกเบี้ยนี่ก็ไม่หมดเงินต้นก็ไม่หมด
แล้วเอาที่ดินไปค้ำอีก ไม่เหลืออะไรเลย มันไม่เหลืออะไรแล้ว
นี่ไงต่อไปนี้พอเป็นไทยแก่ตัวแล้วเนี่ย
กำไว้ดีๆนะโฉนดนะ รักษาไว้ดีๆ

ส่วนอีกช่องทางหนึ่งที่กู้เงินได้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ดี
เบี้ยก็ต่ำเข้าถึงได้ง่าย
ถ้ามีหนี้เหลืออยู่ก็น่าจะเป็นช่องทางเดียวช่องทางสุดท้ายแล้วนะ